คุณผู้ชมจำน้องซีเค้กได้ใช่ไหมคะ
หนูน้อยวัยสี่ขวบที่น้องเป็นมะเร็งที่ดวงตา
แล้วน้องจะต้องคีโมแล้วก็จะต้องผ่าตัดเอาดวงตาออก
ทีมข่าวของเรานำเสนอข่าวนี้มาอย่างต่อเนื่อง
แล้วเราก็มีการให้เลขบัญชีของคุณพ่อน้องซีเค้ก
แล้วต้องขอบคุณคุณผู้ชมแทนครอบครัวของน้องด้วยนะคะ
คุณพ่อฝากบอกว่าขอบคุณมากจริง
คนบริจาคไปช่วยเหลือเยอะมากพี่อุ๋ย
ตอนนี้ต้องขอบอกก่อนว่าคุณพ่อขอปิดรับบริจาคเงินแล้วนะคะ
ปิดแล้วนะคะแล้วก็มาดูความคืบหน้าอาการของน้องนิดนึง
คุณพ่อของน้องก็คือนายคมสรรศรีคำอายุสี่สิบ
น้องซีเค้กได้สี่ขวบนะคะ
นี่ค่ะคือน้องก็ต้องเตรียมผ่าตัดนำดวงตาออกเป็นดวงตาข้างขวานะคะ
มีบัตรประกันสุขภาพทั่วหน้า สามสิบ บาท
แต่ว่าหลังผ่าตัดก็ต้องใช้เงินเยอะ
คุณพ่อไม่มีรายได้หยุดงานมาดูแลลูกสาวตั้งแต่ช่วงต้นเดือนนะคะ

น้องกลับมาพักฟื้นที่บ้านอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ
ไปให้แบบรับคีโมบำบัด เคมีบำบัดหรือคีโมที่โรงพยาบาลรามาธิบดีในกรุงเทพ
แล้วก็ เดี๋ยวจะต้องผ่าตัดนำดวงตาที่ติดมะเร็ง ออกจากเบ้าตานะคะ
เป็นดวงตาข้างขวา เดี๋ยวน้องยังต้องคีโมอีกตั้งห้าครั้งอะค่ะคุณผู้ชมคะ
ฉีดยากระตุ้นเม็ดเลือดขาว คุณหมอก็ต้องประเมินอาการ
ประเมินความพร้อมของร่างกายของน้องด้วย
คีโมครั้งแรกไป ดวงตาของน้องจากที่มีแววตาเป็นสีขาวขุ่นๆนะคะ
ตอนนี้มันก็จะเปลี่ยนสีแล้วจะแดงหน่อยอาการปวดก็น้อยลง
คุณพ่อต้องดูแลอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะดูแลเรื่องของความสะอาด
ได้คุยกับน้องซีเค้กค่ะ น้องน่ารักมากน้องบอกน้องไม่เจ็บตาแล้ว
แล้วน้องก็สดใสร่าเริงแล้วอะค่ะตามภาษาเด็กอะเนาะ
น้องซีเค้กเป็นไงคะ เจ็บตาอยู่หรือเปล่าลูก
ไม่เจ็บจ้า ไม่เจ็บแล้วอืม มีคนให้กำลังใจน้องซีเค้กเยอะเลย
ดีใจไหมลูก ขอบคุณค่าหน่อย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่าว่ากัน ขอบคุณค่าหน่อยครับ ขอบคุณ
ยิ้มหน่อย
ซีเคสนี่ค่ะน้องก็กลับมาพักร่างกายที่บ้านก่อน
ให้ร่างกายพร้อมแข็งแรงกว่านี้
แล้วก็จะเตรียมความพร้อมในการ ผ่าตัด ดวงตาดีใจ ไหมลูก
คุณหมอบอกแบบนี้นะคะแต่คุณพ่อก็ยังเป็นห่วงอยู่
กลัวว่าอาการปวดตาจะกำเริบภาวนาขอให้เกิดปฏิหาร
คือเอาจริงนะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะก็แอบนึกว่า ไม่ผ่าตัดดวงตาออกมาได้ไหม
แอบคิดแบบนั้นไงคุณพ่อก็หวังแบบนั้นว่าถ้าคีโม ไปเรื่อยตอนแรกมาครั้ง
รักษาไปสักพักอาจจะไม่ถึงขั้นต้องเอาดวงตาของน้องออกมาหรือเปล่า
ก็ได้แต่หวังแบบนั้นคุณพ่อยังหวังแบบนั้น
แต่สุดท้ายแล้วคุณพ่อขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านเลยค่ะที่ช่วยเหลือทางครอบครัวนะคะ
ก็ตอนนี้เงินบริจาคประมาณสัก สองล้านสองแสนเจ็ดหมื่นสามสิบแปดบาทห้าสิบหกสตางค์
เงินบริจาคเท่านี้นะคะปิดรับบริจาคแล้วค่ะ
ขอบคุณทุกท่านจริงที่ช่วยเหลือทางครอบครัว
ก็ต้องขอบคุณ พี่ป้าน้าอาพ่อแม่พี่น้องทุกคนแล้วก็เพื่อนๆนะครับ
ขอบคุณมากๆครับแล้วก็ ก็ตอนนี้ก็ เปิดใช่ครับปิดรับบริจาคแล้ว
ก็ขอบคุณมากครับขอบคุณมากเลย
แล้วก็ก็ตอนนี้ ก็ปิดแล้วครับก็ ไม่ พอแล้วครับ
เพียงพอสำหรับการรักษาน้องแล้ว
คุณพ่อก็เลยบอกว่า จะนำ เงิน บริจาค ที่ได้มาจากน้ำใจของคุณผู้ชม ใส่พอร์ตกระตุ้น เป็นอ๋อพอร์ต
ทุกท่านเนี่ยค่ะไปใช้ให้เกิดประโยชน์จริงแน่นอนรักษาตัวน้องนะคะ
และปรับปรุงบ้านเพราะคุณผู้ชมเห็นสภาพบ้านใช่ไหมคะ
เป็นบ้านไม้แล้วเก่ามากแล้วคุณพ่อบอกขอปรับปรุงบ้านด้วยให้มันสะอาด
เพราะว่าเวลาดูแลสุขภาพร่างกายของน้อง
มันก็ต้องดูเรื่องของความสะอาดด้วยนะคะ

ร่างกายของน้องซีเค้กก็อาจจะอ่อนแอลงหน่อย

นี่ก็อยู่ที่บ้านด้วยกัน
ก็เลยฝากถึงผู้ที่ใจบุญทุกท่านนะคะ

ถ้าใครแฝงตัวมาเปิดบัญชี
รับบริจาคให้น้องซีเค้กอะไรเนี่ยไม่มีแล้วนะคะ
คุณพ่อปิดบัญชีแล้วประกาศปิดเรียบร้อย
คุณพ่อบอกว่าถ้าใครจะช่วยเหลือก็